คุณผู้ชมหลายคนชอบทานทุเรียนก็มีความสุขกับการได้ดูได้ทานทุเรียน
แต่บางคนไม้เลยไม้สนุกเลยทั้งดูทั้งทานทั้งดมกลิ่น
ไม่เอาจริงครับ
กินปกติมันจะตุตรงไหนเนี่ย
No, God!
คือรู้ว่าเขาไม่ชอบ

ปะโถมันไม่ได้หอมหวานสำหรับทุกคน
อันนี้พูดจริง เข้าใจ ใช่ไหมเราก็ เราก็ต้องยอมรับด้วยว่า
มันก็ไม่ได้ว่าอร่อยสำหรับทุกคนจริง

ถ้าอยู่ในตู้เย็นนะทุกอย่างในตู้เย็นของคุณ

น้ำเนิ้มก็คือน้ำรสทุเรียนอะจริง

คือโอ้โหผมเห็นแล้วผมสงสารอะ

ไม่ไหวคือคนไม่ชอบก็ไม่ชอบ

เป็นผลไม้ที่โอเคบางคนชอบเขาว่า
หอมหวานอร่อย แต่บางคน ค่ะ
แค่กลิ่นก็ไม่ไหวแล้วอะ

มันก็จะมีกลิ่นเป็นเอกลักษณ์เนอะ

ว่าคนไม่ชอบคือไม่ชอบเลย

คนชอบคือชอบมากมันจะมีสองประเภทนะคะ